กันต่อนะคะกับโครงการของโตโนภาคินนะคะเรียกว่ายังเดินหน้าต่อ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็พี่โตโน่ต้องพักหนึ่งวัน

แต่ว่าเช้าวันนี้ค่ะเจ้าตัวกลับมาลงทะเลว่ายน้ำอีกครั้ง
แล้วก็สามารถว่ายน้ำต่อเนื่องรวมระยะทางตอนนี้ทั้งหมดนะคะ ยี่สิบสี่จุดห้า กิโลเมตร
ค่ะส่วนการบาดเจ็บนะคะช่วงหลังและไหล่ค่ะ
แม้จะส่งผลกระทบต่อร่างกายในช่วงว่ายน้ำอยู่บ้าง

แต่คุณผู้ชมคะในระหว่างนี้นะคะก็มีข่าวดราม่าเกิดขึ้นนะ
ชาวเน็ตก็มีบางกลุ่มที่มีความคิดเห็นต่างออกไปค่ะ
มองว่ากิจกรรมที่จัดครั้งนี้นะคะมันจัดในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด ซึ่งอาจจะไม่เหมาะ มันมีโรค
แพทย์ที่ไปร่วมกิจกรรมน่าจะเป็นกำลังสำคัญในการมารักษาโควิด สิบเก้า
แต่ต้องมาดูแลโตโน่ซะอีกนะคะ
และในช่วงที่เศรษฐกิจย่ำแย่แบบนี้นะคะ
ก็ไม่มีใครอยากจะบริจาคเงินทำให้ยอดบริจาคอาจจะไม่ได้ตามเป้า

บางคนนำไปเปรียบเทียบกับศิลปินรุ่นพี่ท่านอื่นนะคะ
ที่ทำกิจกรรมเพื่อสังคมในรูปแบบเดียวกัน

แต่ก็มีส่วนใหญ่นะคะที่ยังคงส่งกำลังใจให้โตโน่นะคะพร้อมชี้แจง
แผนว่ากิจกรรมนี้เขาเตรียมตัวมาเป็นเวลานาน

แล้วก็เป็นกิจกรรมที่มีเจตนาที่ดี
ไม่ควรจะมาบรรทอนกำลังใจกันค่ะ
โดยโตโน่เองนะคะก็เคยโพสต์นะคะ
ประกาศว่าเข้าใจสถานการณ์บ้านเมืองดี
ขอยกเลิกเพื่อนนักแสดงที่จะมาร่วมกิจกรรมด้วย

แล้วก็บอกว่าตัวเองเลือกที่จะทำเพียงกลุ่มเล็กของตัวเองเท่านั้น

ถูกต้องแล้วก็ต้องบอกเป็นกำลังใจให้กับพี่โตโน่ด้วยกันละกันนะ